พระทรงเป็นยิ่งกว่ามหากษัตริย์ ทรงขจัดโพยภัยให้ห่างหาย
ทรงเมตตาผองไทยไม่วางวาย ทรงอุทิศพระวรกายเพื่อปัตตภี
วโรกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ ขอน้อมนบบาทบงพระทรงศรี
แปดสิบแปด พรรษาทะเปรมปรี โอ้ภูมีขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า
คณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ และบริษัททีวีธันเดอร์จำกัดมหาชน

เป็นวันที่ไม่น่าเบื่ออีกต่อไป เพราะนี่คือช่วงเวลาของ Who

นะครับมีผู้ช่วยคนเก่งของเราทั้งสามท่านครับ

พี่ป๋องหมอเพื่อนและคุณสมจิ ตสวัสดีครับ สวัสดีครับ
น้องอาร์ตน้องฮันนี่และน้องหญิงครับผม
สวัสดีครับ

สวัสดีค่ะ เป็นไงฮะวันนี้ผู้เข้าแข่งขันของเรา
เอ่อผมอยากจะบอกว่านี่

พร้อมที่จะเข้าสิงเธอ

ตอนนี้นะครับอาร์ตก็เป็นศิลปินของ

เป็น อ่านักร้องมาจากโปรเจกต์แจ้งเกิดชุดที่หนึ่งครับ อืม

หมุนเลย

น้องน้ำนะครับแล้วก็น้องขวัญ
โอ้ยไม่ใช่น้องแล้วนะพี่ขวัญแล้ว

ผม ก็ขายของที่นี่ก็เพิ่งมาขายครับ

เป็นพรีเซนเตอร์ใครใช่ไหมคือขายของไง

ต้องดูว่าผู้ช่วยของเราน่าจะตรงกับใครคนไหนบ้าง

แล้วพี่ป๋อมเชียร์น้อง ด้วย เออนะอะเด มาตาถึงเดมาตาถึง

หรือว่าอีกแนวหนึ่งแนวที่หาย ก็เรียก
รักดีคล้ายๆฮิปฮอป โยโย่

เทหมดเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเออเอา เอาไหม อืม พี่ป๋องเขาบอกทางเขา

น่ารักน่ารัก
เดี๋ยว
มาช่วยคนนี้มาช่วยคนนี้ชมเขาสิ
อ๋อน่ารักนะเราน่ารักนะ ขอบคุณมาก สาว

คำถามครับโกปอนครับ ครับนี่ครับ

แล้วผมจะถามว่า เขาเรียกกันว่าอะไรครับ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

สองคือพีซนะฮะ
หรือ สาม สเปกเตอร์

ช็อกเกอร์ นะฮะ พี่สมจิตรู้เลยค่ะอันนี้

งั้นก็ช่วยน้องไปก็แล้วกัน อะ

ผมไม่ต้องอะไรเยอะแยะนะ

มันอ่านว่าพืช

ต้นไม้ ฮะ สระอี อ้าวพีชเหรอ ไม่ใช่สระอือเหรอ
มันคือสัญลักษณ์ต้นพืช

สรีภาพ อ่า นะฮะ

จะได้สามเหรียญหรือไม่เฉลยครับ

สามคะแนนและพี่ป๋องอีกหนึ่งดวงดาว
ว

อาชีพเป็นพิธีกร ค่ะ ใช ก็ส่วนใหญ่จะเป็นรายการแบบ อ๋อเป็น พิธีกร นี่เองทางไห่นฮะ

พี่ไก่ป่วยเมื่อไหร่พร้อมเสียบเลยนะคะ

พี่ทำงานจนวันตาย
พี่จะคลานมากระอักเลือดพี่ก็มา
มาเลยฮะวงล้อมหาชนครับ พร้อมแล้ว หมุนเลย
มีรายนามดังต่อไปนี้นะครับผมคุณโต้งนะฮะ คุณกุ้งนะครับ คุณกิ่งแล้วก็พี่สำอางนะ ค่ะ ค่ะพี่สำอาง
นี่จริงๆคือแอบเห็นหลังวิวของน้องกิ่งไม่แน่ใจว่าเป็นน้องหรือเป็นพี่อะ
แต่เขามีตุ๊กตาอะไรอยู่ข้างหลัง ดูแล้วอาจจะเข้าทางเราก็ได้ ชอบแนวนี้นะ อืม
ดูจากลักษณะเราก็สายแบ๊วขนาด เออ สายแบล
ขอเลือกเป็นคุณกิ่งแล้วกัน อ่าเลือกคุณกิ่ง

หน่อยครับ สวัสดีค่ะ ชื่อกิ่งค่ะ เปิดร้านขาย

ยากละ ดอกไม้และตุ๊กตา เหมาะสมกับพี่สมจิตมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วดอกไม้ตุ๊ก

หญิงหรือเปล่า เออ คุณหมอไหวไหมคะ งั้นขอเรียนเชิญ ได้ค่ะ

เป็นเรื่องของดอกไม้และตุ๊กตาหรือเปล่าไม่แน่ใจ
แต่สิ่งที่ต้องทำต่อไปนี้ลงกี่เหรียญดีครับ
เห็นเพื่อนลงสามเราตามเพื่อนแล้วกัน สาม
ดวงดาวเช่น เดียวกัน นะครับ ผม สาม ใบ ค่ะ
จะทำได้หรือไม่ไปฟังคำถามครับ
ทางร้านเรารับห่อของขวัญได้ค่ะ

คนที่อยู่ในรูปภาพนี้ชื่อว่าอะไรคะ

ถามแบบไอ้โกเมื่อกี้อะ ดูดี
คนที่เห็นอยู่ในกระดาษห่อของขวัญนี้มีชื่อว่าอะไรเมื่อกี้นะฮะ
เวลนะครับหรือ อับราฮัมรินคอน อ่า

ครับ หรือจะเป็นเลโอนาร์โด ดาวินซี
เหมือนดาวินชีมาก แต่หน้านี้คือหน้าลินคอล์นแน่ๆ ใช่ นี่เลยก็คือข้อ สอง อับราฮัม ลินคอล์นนะครับ ตอบข้อนี้ไหมครับ ค่ะ ตอบ

ข้อนี้มูลค่าสามคะแนนใช่ไหมครับผม และคนนี้ก็คือประธานาธิบดีอับราฮัมลินคอล์นค่ะ รับไปแล้วนะครับสามคะแนนแล้วก็คุณหมอหนึ่งดวงดาว ไม่ยากไม่ยาก คุณหมอเก่งมาก เอาละยังไม่มีใครพลาดเลยนะฮะมาที่น้องหญิงบ้างนะคะเขาไม่พลาดกันเลยนะน้องหญิงเป็นนักร้องหรือเป็นพิธีกรด้วยไหมคะ

ขายเคสโทรศัพท์คอนแทคเลนส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ใช่มีคลิปโอ้โห

เอาไหม

ไม่ใช่ไม่ใช่หญิง
เอามา วงล้อมหาชนมาครับ
ผม พร้อมแล้วหมุนเลย